ส่วนคดีนี้ตกลงแล้วมันใช่จริงๆด้วยที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะที่สมุทรปราการที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึงลอยอยู่ในคลองหน้าบ้าน
แล้วเขาก็สงสัยน้องเขยของผู้เสียชีวิตว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุเพราะว่านับตั้งแต่พบศพในน้องเขยหายไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้นะคะ
สุดท้ายมันใช่จริงค่ะจับตัวได้แล้วค่ะเขารับสารภาพค่ะเขาบอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ยเขาบอกเขาถูกทำร้ายก่อน
เขาก็เลยวิ่งหนีไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะเสียชีวิตนะคะแล้วอยากจะขอโทษด้วยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะคำรับสารภาพของผู้ก่อเหตุที่เป็นน้องเขยอะค่ะ
เขาผลักผมล่วงไปข้างล่างครับ อืมไม่ใช่เกี่ยวกับรอยที่หน้าใช่ไหมเกี่ยวไหมเขาทำเราไหมที่หน้า
โดนกระแทก แล้วเราทำอะไรเขาบ้างป้าแอ๋วเนี่ย เครื่องไม้เนี่ยครับตี เขาว่าเราว่ายังไง
นั้นเห็นบอกว่าไปขอเขากินข้าว ครับผมขอกินข้าว แล้วเขาว่ายังไง เขาพูดว่าเรายังไงบ้าง ว่าอะไรไม่รู้ด่า อย่างเงี้ยทำนองเนี้ย แล้วรู้ไหม
ว่าเขาตายอะตอนที่ผลักเขาตกลงไปอะค่ะลุง รู้ไหมลุงรู้ไหม อืม แล้วก็รีบวิ่ง หนีไปที่บ้านพี่สาว ไม่รู้ครับ ครับครับ

วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เลยได้ฟังคำสารภาพของผู้ก่อเหตุ
นายชาติชายสิทธิเลิศหรือลุงนิ่มนะคะอายุห้าสิบ
ผู้เสียชีวิตนะคะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางปราณีภูลสวัสดิ์หรือป้าแอ๋วอายุ หกสิบห้า ปี
คือตัวลุงนิ่มเนี่ยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเสียชีวิตอยู่ในคลองหน้าบ้าน
ก็เพราะว่าเขาถูกทำร้ายก่อนแล้วเขาก็ผลัก
ไม่รู้ว่าป้าแอ๋วถึงขั้นตายอะแล้วเขาก็หนีไป
เขาให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้นะคะลุงนิ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็คือดื่มเหล้าขาวมาจนเมา ไปขอข้าวกินจากป้าแอ๋ว
แต่ป้าแอ๋วด่าด่ายาบเลยถูกด่ายาบคล้ายถูกดูถูกเหยียดหยาม
เหมือนกับว่าเป็นภาระมาเกาะอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ก็เลยโมโหด่ากลับไปทีนี้ทะเลาะกันแรงด่ากันเสียงดังเลย
ตัวป้าแอ๋วอะค่ะหยิบไม้ไปตีหัวลุงนิ่ม
ลุงนิ่มอ้างแบบนี้นะ ลุงนิ่มก็เลยใช้กิ่งไม้ที่เอามาพยุงเดินนะคะ อืม
ตีสวนกลับไปที่หัวของป้าแอ๋ว ผลักป้าแอ๋วตกน้ำ แล้วก็หนีไปเลย
ไอ้ไม้ค้ำยันที่ใช้ค้ำยันเดินอะก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละครับ
ขึ้นรถไปบ้านพี่สาวที่พระประแดงสมุทรปราการยังเมาอยู่เลยนะคะ
ช่วงนั้นน่ะหกโมงเย็นสามพฤศจิกายน ลุงนิ่มบอกว่าก็โมโหอะบันดาลโทสะ
แล้วก็มาจากฤทธิ์เหล้าด้วยแหละตอนนั้นเมาด้วยแหละ
พอส่างเมาแล้วก็เสียใจที่ฆ่าป้าแอ๋วที่เป็นญาติตัวเองเนี่ย
ดูแลกันมาก็เสียใจที่ฆ่าป้าแอ๋วตาย
ตอนที่ทำแผนนะคะผู้กำกับสพคลองด่านนำตัวลุงนิ่มไปชี้จุด
ตั้งแต่จุดที่ทะเลาะกับป้าแอ๋ว จุดที่ใช้ไม้ที่ใช้พยุงเดินไปตีป้าแอ๋ว
คือลุงนิ่มแกขาพิการเพราะเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็ญาติญาติของผู้เสียชีวิตก็มาดู เขาก็ยังทำใจกันไม่ได้อะนะ
เมื่อวานนี้ถูกจับแล้วก็เอาตัวลุงนิ่มไปสอบปากคำ
ตอนนั้นตอนที่คุยกับตำรวจเมื่อวานที่ถูกจับนะคะ
คือสภาพก็ยังเมาอยู่อะนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนส่างเมาแล้วเนอะ
ตำรวจบอกสั่งเมาแล้วแหละก็ดูให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ครับนี่ค่ะก็เหมือนที่ญาติญาติตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะ
ปลายไม้ที่ลุงนิ่มใช้พยุงเดินมันตกอยู่ตรงนั้นไงคะ
ตรงที่เกิดเหตุแล้วมันมีรอยเลือดด้วยแล้วมันมีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ซึ่งมันก็ตรงกับที่ญาติของผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัยมันก็ใช่เลย

ด้านหลานสาวของป้าแอ๋วค่ะนางสาวสิริพรก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ
เห็นจริงเห็นลุงนิ่มมันหนีไปเลยท่าทางลุกลี้ลุกลนผิดปกติ
ไปรอรถที่ท่ารถตู้เป็นรถตู้นะคะท่ารถตู้ปากน้ำคลองด่าน
ตอนนั้นก็แปลกใจเหมือนกันแต่ไม่กล้าเข้าไปถาม
รู้สึกเสียใจมากคือตอนนั้นถ้าเอกใจ
เข้าไปดูป้าแอ๋วสักหน่อยอาจจะช่วยได้ทัน
คือผลการชนะสูตรศพเนี่ยออกมาว่าป้าแอ๋วจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยตอนเช้าก่อนทำแผนน่ะนะคะ
ก็ลูกเขยของลุงนิ่มซื้อข้าวกล่องขนมปังยาน้ำดื่มมาเยี่ยม
ก็ลูกสาวของลุงนิ่มพอรู้ข่าวก็ร้องไห้เสียใจ

ครับ ครับ
มันเรื่องอย่างนี้มันไม่อยากให้มีใครมันไม่อยากให้เกิดขึ้น
คือแฟนเราได้คุยอะไรกับพ่อไหม

คือไม่อยากไม่อยากให้เจอเจอแบบว่ากลัวแบบว่าหมดสติ
แบบว่ากลายเป็นตะเลิศแบบจิตใจเขานะ
ก็แย่ครับหนักเลยครับร้องร้องไห้
คุยอะไรกับเราบ้างไหมมีระบายอะไรให้เราฟังบ้างไหม
คือแบบก็เหมือนกับว่าเป็นติดตัวเขาไปตลอด
ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะติดตัวเขาไปตลอด
ก็ไม่รู้จะเป็นโรคทึมทรงทึมเศร้าอะไรอย่างนี้
ส่วนบรรยากาศที่วัดมงคลโคธาวาส

นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาสองคืน
จะมีพิธีชาปนกิจเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
ลูกสาวของผู้ตายน้ำตาคลอตลอดเวลา
บอกว่าสงสารแม่ มาตายด้วยน้ำมือของน้องเขยครับ

ก็โกรธแค้นแทนแม่ทำไมต้องมาฆ่าแม่เธอแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้แม่ก็พูดเป็นลางเหมือนกันว่าเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยกับลุงนิ่มแล้วเนี่ยอยากจะพักผ่อน
ก็ไม่คิดว่าแม่จะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็ทำใจไม่ได้ล่ะค่ะที่เห็นภาพแม่นอน
เสียชีวิตคว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำอะค่ะ
เราแค่เห็นแค่เสื้อเขาอะเราก็ถึงกับแบบ
รับไม่ได้แบบมากแล้วอะไรอย่างนี้
จะต้องแล้วพอเราได้รับรู้เรื่องราวเพิ่มเติม

เราก็โมโหเราก็โกรธ

มีบุญคุณต้องมาทำกับเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

เราไม่คิดจริงว่าเขาจะทำได้เลย

แต่คือตอนนี้เหมือนกับเรื่องราวมันแบบ
เขาก็ได้รับผลกรรมของเขาแล้วอะไรอย่างนี้

แล้วก็แบบเป็นเป็นเรื่องที่แบบ

คือมันเกินกว่าเหตุเกินไปไหมสำหรับ

ว่าก็อยากบอกว่ารักแม่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนึ่ง
ทางตำรวจสภ.คลองด่านบอกว่า

ได้ตั้งแต่ต้นน่ะนะคะครับก็นำตัวในนิ่ม

จนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ แต่ว่าพฤติกรรมทั้งหมดที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะใ ช่ไหมเพราะว่าคุณป้าก็ไม่สามารถจะมาให้ข้อมูลอะไรได้แล้ว ค่ะ
ใช่เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาไปนะคะ
ลุงนิ่มทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ